วันนี้ได้เกิดเหตุพนักงานบริษัทเอกชนชื่อดัง
กระโดดอาคารจอดรถของห้างสรรพสินค้าย่านรัชโยธินเสียชีวิต
เรื่องต้นตำรวจคาดว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัว
แล้วก็เร่งสอบสวนผู้ที่เกี่ยวข้องแล้วนะครับ
พนักงานห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านรัชโยธิน
ก็ได้นำผ้าใบมาปิดคลุมพื้นที่โดยรอบข้างอาคารจอดรถ
เพื่อปิดบังสายตาและป้องกันการบันทึกภาพ
การเข้าตรวจสอบสภาพศพของนายชะยุทธยนต์แย้มอายุ สามสิบ ปี
อยู่ในสภาพนอนคว่ำหน้าสวมกางเกงยีน

กระดูกแขนขาผิดรูปจากการตกมาจากที่สูงนะครับ
ตำรวจระบุในการสอบปากคำพยาน
มีผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าผู้ตายขับรถมาอย่างห้างสรรพสินค้าแห่งนี้

ก่อนจะตัดสินใจขับรถมาจอดบริเวณชั้นเจ็ดและกระโดดลงมา

ได้ลำเลียงศพส่งไปยังสถาบันนิติเวชวิทยา

เพื่อส่งชันสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงอีกครั้ง
ก่อนจะส่งมอบศพให้ญาติเพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไป

ขอตรวจกล้องวงจรปิดภายในอาคารทั้งหมด
รวมทั้งประสานญาติให้เข้ามาสอบปากคำเพิ่มเติม
ทั้งนี้อาคารจอดรถที่เกิดเหตุเป็นอาคารเดียวกับที่น้องสาวของนักแสดง
และวีเจชื่อดังเคยกระโดดลงมาเสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมา
โดยจุดเกิดเหตุอยู่ห่างกันประมาณ ห้าร้อย เมตร